ปีใหม่แบบนี้ไปดูนางเอกใหม่แบบใส่กิ๊งกันบ้างดี กว่านะคะ เอาเอาเอา
ของวิกหมอชิดคุณผู้ชมงานชุกจริงน้องการนัชชา
ดังมาจากละครเรตติ้งดีหงฟ้านั่นเองจ้า
ก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้ควงพระเอกหน้าฝรั่งคุณหลุยนะคะ
เยี่ยมชมโกดังไทยรัฐค่ะพร้อมเปิดใจถึงผลงานปีหน้าว่า
พี่ค่ะหนูเนี่ยมีละครใหม่เพียบเลย
โดยช่วงที่ผ่านมาน้องการเนี่ยกลับบ้านไปกอดคุณพ่อคุณแม่
นะจ๊ะที่เชียงใหม่แล้วก็ตะเวนทำบุญเสริมดวง
ให้ปังรับปีกระต่ายคุณผู้ชมค่ะทางน้องทางด้านซ้ายมือ
ใช่ขณะที่หนุ่มหลุยค่ะซึ่งกำลังมีละครบู๊ขวา
ทางปืนลงจอก็ลัดฟ้าไปเล่นสกีที่สวิสเตอร์แลนด์

โดยถึงแม้ค่ะทั้งคู่จะพักผ่อนตามต่างสถานที่ต่างกันนะต่างอารมณ์
แต่ว่าทางน้องการแล้วก็หนุ่มหลุยนะน่ารักเหมือนกันไปฟังทั้งคู่นิดนึงค่ะ
ปิ๊กบ้านเจ้า เพราะว่าบ่ได้ปิ๊กมาเมินละ
คุณแม่ก็ต้องหาขนาดว่า
ฝรั่งเศสงงเลยนะ งงเลย ไหนต้องพูดภาษา
ษาเหนือ แปลว่าอะไรอะ ใช่ค่ะภาษาเหนือ แปลว่าคิดถึง
คุณแม่คิดถึงแล้วแบบไม่ได้กลับบ้านนาน

เดี๋ยว หลุยอยู่ไหนครับปีใหม่ ครับเอ่อ
เดี๋ยวไปไปสวิสครับไปซูริกครับใช่ครับ
ไปรับลมหนาวหน่อยไปเล่นหิมะครับ

นั้นได้ปิ๊กบ้านทางนี้ไม่ได้ปิ๊กบ้านแต่อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะเจ้า
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เทศกาลส่งท้าย